เหตุการณ์นี้ก็ให้ดูคลิปเตือนเป็นอุทาหรณ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าพอเถอะ
อย่าไปตีกันเลยในงานรื่นเริงประจำปีของแต่ละจังหวัดน่ะ
เห็นใจคนจัดงานครับเห็นใจคนอื่นอื่นที่เขาอยากจะไปร่วมงานมีอีกแล้วนะคะ
งานงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดนครราชสีมาวัยรุ่นมันตีกันอีกแล้วค่ะ
วัยรุ่นตีกันนะคะต่อยกันนะคะ วัยรุ่นผู้ชายก็ต่อยกันจนล้มกลิ้งอย่างเงี้ย โอ้โห
ครับสองฝั่งอะ ทั้งสองฝั่งก็เหมือนกับพยายามช่วยพยายามห้าม
สุดท้ายก็เหมือนกับแยกย้ายกันไม่ได้ หน้าเวทีลิเกเลยค่ะ
ในงานงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
มีชาวไทยเชื้อสายจีนร่วมกับหน่วยงานเขาจัดขึ้น
ถึงสิบธันวาคมครับเริ่มจัดปุ๊บก็ตีกันเลย
เวทีลิเกมันยังตีกันอีกเหรอ อ่า มันยังตีกันได้
ในงานเขาก็มีการแสดงมหรสพลิเกหมอลำแสดงงิ้วเมื่อวานวันแรก
แสดงลิเกก็ตีเลยวันแรกเอาเลย
ใกล้เที่ยงคืนนะคะวัยรุ่นสองกลุ่มก็ตีกันอะนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยฝ่ายจัดงานเขาบอกว่าก็จะหามาตรการป้องกันและคุมเข้มให้มากกว่านี้
ไม่ให้มีวัยรุ่นมาก่อเหตุทะเลาะวิวาสชกต่อยภายในงานอีก
ทั้งสองฝ่ายก็เจ็บกันนิดหน่อยไม่ได้เจ็บหนัก
ก็ไม่มีใครไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรแต่ต้องบอกคนจัดงานว่า
ถ้ามีอะไรเสียหายไปแจ้งเลยนะไปแจ้งความเอาเรื่องนะ
ให้เขาชดใช้ค่าเสียหายกันด้วย ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้มันไม่เข็ด
เพราะมันไม่อายด้วยมีคกมีคลิปอะไรเผยแพร่ไป
มันก็ไม่ได้อายว่าดูสิเขามองแล้วว่าเราไปตีกันในงาน
ทำงานเขาเสียหายเสียชื่อเสียง ถูกต้อง คงคิดว่าเท่ด้วยซ้ำมั้ง